ตอนนี้เราจะตัดบรรยากาศสดในการแถลงข่าว
ของผู้มนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

อาจารย์ปิยะสกลสกลสัตยาธร ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข
นะครับอาจารย์ เจษฎาโชคดำรงสุข

แล้วก็เตรียมการในแง่ของการเตรียมรับน้องๆ
ที่ดูแลในเขตพื้นที่นี้นะครับ

ที่โรงพยาบาลศูนย์เชียงรายประชานุเคราะห์

ซึ่งในส่วนของการเคลื่อนย้ายเอง
ก็คงเป็นบทบาทของทางทางทหารตำรวจแล้วก็ในพื้นที่นะครับ
ถ้าหากว่าสามารถเคลื่อนย้ายน้องๆมาได้แล้วเนี่ย
ก็จะเคลื่อนย้ายมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับ
ที่นี่ก็จะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ ประจำในเขตของเรานะครับ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่มีศักยภาพจำนวนเตียง แปดร้อย เตียงนะครับ
เป็นโรงเรียนแพทย์เป็นที่เรียนของนักศึกษาแพทย์รวมถึงแพทย์ประจำบ้านด้วยนะครับ
สิ่งที่เราเตรียมการไว้ก็จะเป็นหอผู้ป่วย ที่แยกเฉพาะนะครับ
อยู่ในตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินซึ่งเพิ่งเพิ่งสร้างขึ้นใหม่เสร็จนะครับ
แล้วก็อยู่ในชั้นที่แปดแล้วก็กันไว้หนึ่งชั้นสำหรับการเตรียมรับในกรณีนี้นะครับ
ทั้งหมดก็จะอยู่รวมในหอผู้ป่วยเดียวกันนะครับ
ซึ่งก็มีการเตรียมการในแง่ของทั้งสถานที่นะครับ
ให้มีความพร้อม ในแง่ของการเฝ้าระวังนะครับ
ที่จะต้องแยกว่าหลังจากที่น้องอยู่ในถ้ำมาหลายวัน
จะมีการติดเชื้ออะไรเข้ามาหรือเปล่าอันนี้โดยหลักวิชาการ
เราก็มีการเตรียมการแล้วก็รวมถึงการ เจาะตรวจเลือดต่างๆนะครับ
แล้วก็ให้การดูแลรักษาพยาบาลตามขั้นตอนนะครับ
ซึ่งตรงนี้เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอยู่ในทุกสาขาที่จะเกี่ยวข้องนะครับ
แล้วก็มีหัวหน้าทีมที่จะรับผิดชอบดูแล
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าในส่วนภาพรวมเนี่ย เรามีความพร้อมในการที่จะดูแลน้องๆได้ได้อย่างดีนะครับ
ก็รอแต่ว่าเราสามารถเคลื่อนย้ายน้องๆออกมาได้เมื่อไหร่นะครับ
ขออนุญาตเรียกอย่างนี้ครับเป็นห้องแยกโรคมากกว่านะครับ
คงไม่ใช่ห้องปลอดเชื้อเราแยกเพื่อที่จะ ระวัง
โดยมาตรฐานวิชาชีพว่า กรณีแบบนี้เนี่ย
อาจจะมีการได้รับเชื้อจากจากสัตว์ที่อยู่ในถ้ำมานะครับ
เราก็ขอแยกไว้ชั่วคราวนะครับ
โดยหลักการก็ พอมาถึงเราคงจะตรวจเลือดแล้วก็รีบส่งนะครับไปตรวจ
ซึ่งตรงนี้เราได้ประสานกับทางทางส่วนกลางนะครับ
ที่จะตรวจให้คิดว่าภายในไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เราจะมีข้อมูลว่ามีการติดเชื้อใดหรือไม่นะครับ
เพราะฉะนั้นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเราก็ขออนุญาตที่จะ แยกไว้ก่อนนะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็สามารถที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าไปเยี่ยมได้นะครับ
แต่มีขบวนการขั้นตอนในทางปฏิบัติเพราะว่า
โดยโดยหลักการการตรวจเลือดครั้งแรกไม่มีเนี่ย
ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็อาจจะบอกได้ว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละนะครับ

ก็ขอดูอีกสักระยะหนึ่งนะไม่เกินเจ็ดวันนะครับ
หรืออาจจะสั้นกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับ สภาพร่างกาย
หรือว่าการตรวจการดูแลของคุณหมอที่ที่ดูแลน้องๆในแต่ละวัน
อย่างที่นำเรียนนะครับในถ้ำก็คงมี หลักๆ
ที่เราพูดกันบ่อยๆก็จะเป็นค้างคาวนะครับ
จริงก็ยังมี สัตว์อีกหลายชนิดนะครับ
ตัวแมลงต่างๆนะครับที่อาจจะเข้ามากัด
แล้วก็ทำให้เกิดแผลและมีเชื้อเข้าไป

ผมคิดว่าถ้าน้องมาถึงเราก็จะตรวจโดยละเอียดนะครับ
พวกนี้ในบางสัตว์บางชนิดพอกัดแล้ว

ที่เราพอจะบอกได้ว่าเป็นเชื้อตัวใด
เพราะฉะนั้นการตรวจโดยละเอียดก็จะทำให้เราเรารู้ได้
นะครับ เมื่อวานการตรวจเช็คลงพื้นที่อะค่ะจากการตรวจสอบในพื้นที่ตรงนั้นแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะได้มีการเข้าไปพบหรือไปพูดคุยบ้างหรือยังคะจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ เอ่อเรา
แค่ดูเส้นทางครับเพราะว่าเมื่อวานเขาคงปฏิบัติหน้าที่กัน
เราคงไม่มีไม่ได้มีโอกาสติดต่อเลย
จริงๆข้อมูลทั้งหมดในแง่ของในถ้ำแล้วก็ การดำเนินการในช่วงก่อนที่จะมาถึงเรานี่
รบกวนอาจจะต้องถามข้อมูลจากทางท่านผู้ว่ากับทีมทหารนะครับ
เพราะว่ารายละเอียดตรงนี้เราไม่ได้รับข้อมูลมานะครับว่าจะยังไง
เรามีหน้าที่เตรียมรับกรณีที่มาถึงในส่วนของโรงพยาบาล
นะครับ ทางทีมแพทย์มีความกังวลหรือเฝ้าระวังโรคใดเป็นพิเศษไหมคะ
โดยภาพรวมอย่างที่ผมนำเรียนครับก็เป็นภาพทั่วๆไปของโอกาสการติดเชื้อนะครับ
ส่วนใหญ่ที่เราพูดถึงก็จะเป็นกลุ่มเชื้อไวรัส หรือว่าเชื้อ ไข้ลักษาที่เราเรียกนะครับ
ฉี่หนูอะไรต่างๆ ซึ่งพวกนี้มันมันวินิจฉัยไม่ยากนะครับ
ที่นี่เราสามารถวินิจฉัยได้อยู่แล้ว
ก็คงอยู่แต่ว่าพอเรามาถึงเราซักประวัติตรวจร่างกาย
เฝ้าดูอาการสักระยะหนึ่ง
คงจะบอกได้ว่าไม่มีปัญหานะครับ
ที่นี่มีเยอะแล้วครับที่นี่มีอยู่ทั้งหมดสองร้อยกว่าท่านนะครับแต่ว่าที่เกี่ยวข้องคงไม่ถึงเราคงไม่จำเป็นต้องเอาทุกท่านมานะ
ครับที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นเรื่องของดูแลเรื่อ
การติดเชื้อนะครับดูแลเรื่องโภชนาการนะครับ
ดูแลสภาพร่างกายโดยทั่วไปครับ
โดยทั่วๆไปคุณหมอท่านหนึ่งก็ดูแล คนไข้ได้หลายๆคนอยู่แล้ว
แต่กรณีนี้เราก็อาจจะเอาผู้เชี่ยวชาญหลายคนมาช่วยกันดูนะครับ
หรือว่าในเรื่องของจักษุแพทย์ดูเรื่องตาด้วยอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ก็ดูในหลายๆองค์ประกอบ แล้วก็เตรียมคุณพยาบาลที่จะดูแลใน ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะครับ
เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับว่ามีปัญหาใดหรือไม่
เพื่อที่จะให้น้องได้ ลดความกังวลด้วยนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็คงพิจารณาตามตามความจำเป็นต่อไปครับ

ภาพของน้องนะครับแต่ว่าข้อมูลที่บอกว่าเป็นโรคนี้เราที่นี่มีอยู่ครับ
เพราะว่าน้องเคยมารักษาที่นี่อยู่ที่เป็นโรคหอบหืดนะครับ
ผมเข้าใจว่าถ้าดูสภาพอย่างภาพที่เห็นจากเมื่อคืนนะครับ
น่าจะใช่ของจริงนะครับผมก็กังวลอยู่ว่าภาพจริงหรือไม่
ถ้าเป็นภาพจริงก็ดูเหมือนไม่มีใครหอบอะไรนะครับ
ก็ไม่มีใครมีปัญหาอะไรก็น่าจะบ่งได้ว่าเรื่องหอบหืดก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นปัญหา
แต่เมื่อมาถึงนี่เราคงจะประเมินทุกคนครับเพราะว่าง่ายของเรา ที่ห้องที่เราเตรียมไว้เนี่ย
มีเครื่องเอ็กซเรย์ปอดแบบ เคลื่อนย้ายได้ก็คือไม่ต้องเอาน้องไปที่ไหน
เราเราเอาเครื่องเอ็กซเรย์ไปฉายให้ที่ที่เตียงเลยนะครับในทุกเตียงได้
ก็เป็นขั้นตอนของการดูแลรักษาซึ่งเราเตรียมไว้หมดแล้วครับ
ประเด็นนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราสื่อสารไปให้ทางท่านผู้ว่าแล้วก็หน่วยหน่วยทหารหน่วยซิลนะครับ
ว่าในกรณีที่
การอดอาหารมา เป็นระยะเวลาหนึ่ง
โดยเฉพาะก็จะมีการพูดถึงว่าประมาณสักเกินสิบวันขึ้นไป
ตรงนี้จะมีความเสี่ยงนะครับว่าเวลาที่ งดอาหารมา
ไม่ใช่ถึงเวลาที่เราสามารถให้อาหารได้
ก็ก็กินได้ตามใจชอบนะครับเต็มที่เพื่อให้อิ่มนะครับ
โดยหลักการตรงนั้นน่าจะน่าจะไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับ
กระบวนการของร่างกายที่พยายามปรับตัวมาหลายวันเนี่ย
ถ้าเราให้อาหารไปทีเดียวมากๆในช่วงแรก

ก็มีศัพท์ทางการแพทย์ที่พูดถึงโรคนะครับที่
ที่อาจจะทำให้เกิดความผิดปกติของสารเกลือแร่ในร่างกายนะครับ
อาจจะทำให้ ปริมาณฟอสฟอรัสในเลือดต่ำ
แมกนีเซียมต่ำนะครับหรือสารอีกหลายตัวรวมถึงโพแทสเซียมต่ำด้วย
ซึ่งตรงนี้จะส่งผลต่อการทำงานของเซลล์ในร่างกายได้
เพราะฉะนั้นขบวนการของการให้อาหารก็จะมีขั้นตอนนะครับ
ซึ่งเราส่งข้อมูลเหล่านี้ให้กับทาง ทางทีมทหารไปแล้วนะครับ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลเองก็ได้เตรียม อาหารให้กับทั้งสิบสามคนเรียบร้อยนะครับ
แต่ว่าขั้นตอนของการเข้าไปนี่ค่อนข้างลำบากนะครับ
ทุกท่านคงรู้ว่าที่ที่พบน้องๆเนี่ยไม่ใช่พบโดยหน่วยซีลเดินเข้าไปง่ายๆ
แล้วก็ไปไปพบเจอเพราะเราใช้เวลาตั้งหลายวันนะครับ
ต้องดำน้ำเข้าไปซึ่งการที่จะเอาอาหารเข้าไปตรงนี้ก็คงไม่ง่าย
เขาเข้าไปเสร็จเขาจะออกมาอีกก็คงใช้เวลาพอสมควรนะครับ
ตรงนี้ก็คงเป็นขั้นตอนซึ่งเราสื่อสารไปแล้วนะครับ
อาหารที่เตรียมไปมีอะไรประมาณ เอ่อโดยหลัก

ซึ่งคิดว่าในคนที่อดอาหารนานๆจะขาดก่อนนะครับ

น้ำเกลือบวกกับน้ำตาลนิดหน่อย
ซึ่งก็จะมีพลังงานในเบื้องต้นนะครับ

ก็ให้ อาจจะใช้คำว่าอาหารทางการแพทย์นะครับ

แต่จริงมันไม่ใช่นมสดที่เราซื้อในในท้องตลาดนะครับ
มันจะเป็นอาหารที่มี คือองค์ประกอบใช้นมเป็นตัวตัวเริ่มนะครับ
แต่ว่าก็จะมีสารอาหารอื่นครบนะครับ
แล้วก็มีสารที่เราคิดว่า ในคนที่อดอาหารมาจะขาดนะครับ
อีกประมาณ สองร้อย ซีซี ใน สอง ชั่วโมงถัดมา
แล้วก็ให้สลับกันนะครับระหว่างน้ำเกลือกับกับอาหารทางการแพทย์นะครับ
ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะครับ
ค่อยๆทยอยให้ไม่ได้ให้ครั้งหนึ่งเยอะๆนะครับ
คงไม่ได้บอกว่าน้องบอกว่าหิวขอกินทีเดียว ห้าขวดเลยได้ไหม

เพราะว่ามันจะทำให้การหลั่งอินซูลินในร่างกายผิดปกติ
อาจจะมากเกินไปแล้วก็มันส่งผลอิเล็กโทรไลต์ผิดปกติ
เกลือแร่ในร่างกายผิดปกติอย่างที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่นะครับ
ก็มีขั้นตอนการการ วิ
ตรงนี้เข้าใจว่าเท่าที่ผมทราบมาว่า
เบื้องต้นทางทางทหารเขาได้เตรียมเข้าไปแล้ว

นะครับ เรื่องของระบบสายตาล่ะคะ เอ่อ
เรื่องสายตาเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหามากนัก
เพราะดูจากเมื่อวานนี่ก็เห็นถ่ายรูปมีแสงเข้าไปเนาะ

เวลาที่เราอยู่ในสภาพที่มืดเนี่ย ร่างกายจะปรับตัวรูม่านตาจะขยาย
เพื่อที่จะให้เราเห็นภาพนะครับ
ถ้าท่านเทียบลองดูเวลาท่านเข้าไปในที่มืดนี่ท่านจะมองอะไรไม่เห็นเลย
อีกสักครู่หนึ่งท่านจะเริ่มเห็นลางๆเหตุผลที่เห็น
เพราะว่าตอนนั้นรูม่านตามันจะขยายเต็มที่
แสงที่มีอยู่น้อยก็เข้ามาให้จอประสาทตามันรับภาพได้นะครับ
ถ้าถ้าน้องๆอยู่ในสภาพนี้อยู่เป็นเวลานาน

เพราะฉะนั้นพอจะออกมาตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีการป้องกัน
ผมว่าเบื้องต้นตัวร่างกายจะป้องกันตัวเองก็คือจะหลับตา
เพราะว่ามันจะแสบตามากเนื่องจากว่าแสงมันเข้ามากเกินไปนะครับ
ตัวจอประสาทตาซึ่งมีเซลล์ที่รับแสงก็จะจะ ส่งเรียกว่ากระแสประสาทไป
บอกว่าให้หลับตาซะป้องกันไม่ให้ไม่ให้แสงมันเข้าเกิน
โดยหลักการตรงนี้ทีมเราวางแผนไว้อยู่แล้วครับกับทางทางทหารนะครับ
ว่าพอออกมาก็ก็เตรียมแว่นตาดำใส่ให้ทุกคนนะครับเพื่อที่จะป้องกัน
แล้วก็มาถึงที่นี่เราก็เตรียมไว้แล้วครับเมื่อกี้เราก็ไปทดสอบว่า
ปิดม่านแล้วปิดไฟแล้วขณะนี้เพียงพอไหมนะครับ
ให้จักษุแพทย์มามาเช็คนะครับก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ
แล้วก็คงตรวจเป็นรายๆครับพอมาถึงเราคงประเมินต่อเพราะว่า
กว่าจะมาถึงนี่บางทีร่างกายก็ปรับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
อาจจะสามารถที่จะ อยู่ในสภาพของแสงปกติ
แต่อาจจะยังไม่สามารถออกไปอยู่กลางแจ้งเพราะว่าแสงกลางแจ้งจะค่อนข้างแรง
ก็เมื่อกี้ได้นำเรียนไปแล้วครับว่ามันมีความเสี่ยง
ซึ่งเราก็มีขั้นตอนของการแยกนะครับเพื่อที่จะเฝ้าระวังนะครับ
ก่อนว่ามีหรือไม่ถ้าไม่มีก็ก็สามารถที่จะให้ น้องๆกลับบ้านได้นะครับ
พูดถึงเรื่องนี้ผมมีอีกประเด็นหนึ่งครับเมื่อกี้เราคุยกันในทางวิชาการครับ
เรานอกจากจะเป็นห่วงน้องๆทั้งสิบสามคนแล้วเนี่ย
เราก็ยังเป็นห่วง ทีมที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับที่ทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้เรากำลังทำ การ์ดที่จะให้ทุกท่านที่มาช่วยเหลือแล้วก็กลับไปนะครับ
ถ้าหากท่านมีอาการไข้ปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ
ก็เอาการ์ดแผ่นนี้เข้าไปหาแพทย์ที่ไหนก็ได้นะครับ
แล้วเราก็จะมีรายละเอียดให้ว่าให้ตรวจหาโรคอะไรบ้างนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นทั่วๆไปอย่างที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่เป็นไข้ฉี่หนู
ถ้าหากมีก็จะได้รีบรักษานะครับ
ทีมเจ้าที่ไม่ไม่ต้องครับก็ให้ให้กลับไปเพียงแต่ให้เฝ้าระวังตัวเองอยู่อยู่ที่บ้านที่ทำงานนะครับ
ถ้ามีอาการก็ให้กลับมาพบแพทย์นะครับ ตรงนี้เป็นขั้นตอนซึ่งเรากำลังจะ นำข้อมูลเหล่านี้ไปให้กับท่านผู้ว่า
แล้วก็เพื่อจะชี้แจงกับทุกหน่วยงานที่มาช่วยกันครับ
เป็นห้องทั้งทั้งทั้งชั้นเลยครับที่จะดูแลน้องๆทั้งสิบสามคนนะครับ
เดี๋ยวคงมีภาพให้ดูมั้งครับมีไหมฮะไม่แน่ใจ
ลองดูนะครับเดี๋ยวอาจจะไม่ได้เดี๋ยวอาจจะดูในเว็บไซต์ในแฟนเพจของโรงพยาบาล
มีภาพของขั้นตอนว่ามีที่พักญาติข้างหน้าห้องให้ญาตินั่งพักซึ่งเราเราได้ดำเนินการเรียบร้อยก็คือ
ว่ามีการ์ดขึ้น คนคนอื่นไม่ให้เข้านะครับก็เข้าเฉพาะญาติอย่างเดียวในชั้นที่แปด
แล้วก็พอเข้ามาแล้วถ้าจะเข้าไปเยี่ยมก็ก็ผ่านห้องต้องแต่งตัวก่อนนิดนึง
ใส่เสื้อคลุมใส่แมสใส่หมวกนะครับแล้วก็เข้าไปเยี่ยมได้
แต่ในวันแรกเราอาจจะยังไม่ให้นะครับก็ขั้นตอน
พอเสร็จแล้วก็เดินออกอีกทางหนึ่งถอดเสื้อถอดแมส
แล้วก็ลงไปในถังที่เอาไว้ไปทำลายเชื้อนะครับแล้วก็เดินลงนะครับ
มีขั้นตอนมีเส้นทางที่จะไม่เดินย้อนย้อนสอนนะครับ
เดี๋ยวถึงเวลาเราอาจจะค่อยดูอีกทีว่าเราจะให้ทางสื่อได้เข้าไป ดูด้วยอีกครั้งหนึ่ง
ค่อยถึงเวลาก่อนเราค่อยนัดกันอีกทีแล้วกัน
ครับ คุณหมอคะช่วยประเมินร่างกายของน้องๆจากที่เราเห็น
คลิปอย่างเมื่อวานนี้เหมือนมีมีคลิปออกมา เอ่อจริงๆ
จริงต้องบอกยากนะครับถ้าดูแล้วก็ถือว่าเราก็สบายใจขึ้นครับ
เพราะว่าตอนแรกเราไม่รู้สถานะเลยว่าเป็นอย่างไร
ตอนนี้เบื้องต้นเราก็คงเห็นว่าฐานะน้องก็ พูดคุยได้นะครับ
ไม่มีใครหอบอะไรนะครับแต่ว่าเราหนึ่งที่เรายังไม่รู้ก็คือชีพจรเร็วหรือไม่
การที่ชีพจรเร็วก็อาจจะบอกบ่งบอกว่าขาดน้ำมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ความดันโลหิตเป็นอย่างไร แต่โดย ดูจากภาพก็ดูเหมือนถ้าน่าจะน่าจะดีระดับหนึ่ง
เพราะว่าถ้ามีความดันเริ่มต่ำส่วนใหญ่ก็จะนั่งไม่ค่อยได้
ก็จะเวียนหัวก็มักจะต้องการการนอนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
เพราะฉะนั้นดูเบื้องต้นก็ถือว่าดีแต่ว่า ยังยังไม่สามารถยืนยันได้ร้อยเปอร์
ก็ต้องขอ ประเมินอย่างอย่างชัดเจนดีกว่าหลังจากที่ออกมาแล้วครับ
คือถ้าไม่รุนแรงเนี่ยตรงนี้สิ่งที่ตัวจะเป็นตัวบอกว่ากี่วัน
ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของการแยกโรคละนะครับ
ว่าเราต้องการการแยกโรคมากน้อยแค่ไหน
ขึ้นอยู่กับ ผลการตรวจของเราว่า
มีการบ่งชี้ไปในทิศทางของการติดเชื้ออะไรหรือไม่นะครับ
ตรงนั้นน่าจะเป็นตัวที่บอกมากกว่า

ที่อยู่สูงวัยเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่จะมันจะเทียบง่ายขึ้นเป็นผู้ใหญ่เนี่ยภาวะจะต่างกันนะคะการปรับสมดุลเนี่ย
เออจริง
ต้องบอกว่าน้องที่เด็กก็ไม่ได้เด็กมาก
คือความหมายของเด็กของเราถ้าจะมีผลแบบต่างกันอย่างมากๆ
ก็อาจจะเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่าห้าขวบลงไปนะครับ
แต่ว่าของน้องนี่ก็ประมาณ สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ต่ำสุด
ถ้าเทียบจริงๆผมว่าก็อาจจะไม่ต่างจากผู้ใหญ่มากนะครับ
แต่เพียงแต่เขาอยู่ในวัยที่กำลังเจริญเติบโต
อาจจะต้องการ สารอาหารโปรตีนพลังงานที่ที่มาก

แต่เพลินตรงนี้มันเป็นช่วงสั้นๆนะครับไม่ได้
ไม่ได้เป็นระยะยาวเป็นเดือนนะครับ
ดังนั้นในแง่ของ เอ่อ ผลต่อการเจริญเติบโตอะไรตรงนั้นคงไม่ได้ไม่ได้มีเยอะมากนะครับ
ที่เรา ห่วงจะเป็นเรื่องที่เมื่อกี้ผมบอกมากกว่าว่า
พอเราจะเริ่มให้กลับมาเราระวังความผิดปกติที่จะเกิดในช่วงต้นๆนะครับ
อาจจะประมาณสัก สี่ถึงเจ็ด วันแรกแค่นั้นเองนะครับ
ที่อาจจะเป็นห่วงก็คือญาตินะครับที่อาจจะต้องเข้าใจตรงนี้ว่าเราอาจจะต้องขอเวลาในการแยกนะครับ
แล้วก็อาจจะฝากทางสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ก็เราคงพยายามที่จะให้ข้อมูลเป็นระยะระยะนะครับ
ในเบื้องต้นก็อาจจะไม่อยากให้ขึ้นไปรบกวนมาก
ขอเวลานิดหนึ่งในการที่เราจะทำงานแล้วก็ เตรียมข้อมูลต่างๆนะครับ
ดูข้อมูลว่าน้องๆเป็นอย่างไรบ้างแล้วคงจะ นำเรียนเป็นระยะระยะนะครับ

จะลงมาแถลง ไหมคะ เอ่อ จะพยายามจับ
พยายามจัดให้ครับ เราจะสื่อสารให้มันเตรียมตัวก่อน เราบอกล่วงหน้า ได้ เดี๋ยวบอกล่วง

เป็นห้องนี้เป็นหลัก เดี๋ยวจะพยายามหาขนมมาเลี้ยง ค่ะ
พวกเราทำข่าวเชิงบวกให้ประเทศไทยเนาะพวกเราทั่วโลกดู ไปถามอีกแล้ว
ก็เป็นบรรยากาศในการแถลงนะครับ
ของผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข

คุณหมอทงชัยเลิศวิลัยรัตนพงศ

ก็คือผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ

ก็บอกถึงขั้นตอนนะครับหลังจากที่รับน้อง

ไม่ใช่เป็นห้องแบบปลอดเชื้อ
อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเป็นห้องที่จัดไว้พิเศษ

ในการรอผลตรวจเลือด

แล้วก็ต้องสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครอง
บอกว่าขอให้แยกเด็กออกจากผู้ปกครองก่อน

อาจจะไม่เกินเจ็ดวันหรืออาจจะน้อยกว่านี้
ดูโอกาสเรื่องของการติดเชื้อไวรัส

แต่เรื่องของความพร้อมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
อุปกรณ์ห้องต่างพร้อมเต็มที่
เมื่อกี้เขาบอกว่าให้ไปดูในเพจ

เห็นแล้วเพราะว่าเขาเตรียมตัวไว้พร้อมเต็มที่เลยนะฮะ

คือเตรียมชั้น สิบแปด เอาไว้กันเอาไว้หนึ่งชั้นเลย
ที่จะดูแลน้องแล้วก็บอกว่า
สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของสัตว์ในถ้ำนั่นแหละ
ต้องดูด้วยว่าน้องถูกกัดอะไรหรือเปล่า

เรื่องของสายตาไม่น่าจะมีปัญหามาก
แต่ก็เตรียมแว่นตาดำเอาไว้แล้ว

แล้วก็เรื่องของอาหารการกินด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญ